แต่กรมอุตุนิยมวิทยาครับ

เตือนว่ายังมีฝนต่อเนื่องและฝนตกหนักบางแห่ง

แถวเดิมครับภาคตะวันออกนะครับ

รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ขณะที่ภาพรวมสถานการณ์อุทธกภัยในหลายจังหวัด

สถานการณ์อุทธกภัยในอำเภอวังสมบูรณ์
จังหวัดสะแก้วหลังจากฝนตกตลอดทั้งคืน

เข้าท่วมหลายพื้นที่โดยเฉพาะ
หมู่บ้านสี่แห่งของตำบลวังสมบูรณ์ได้แก่หมู่สอง
บ้านวังโพทองหมู่สี่บ้านแก่งสำราน
หมู่สิบเอ็ดบ้านวังบูรพาและหมู่สิบห้าบ้านโพเงิน
มีชาวบ้านเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก

หมู่บ้านสามแห่งของตำบลตาหลังใน

มีบ้านเรือนถูกน้ำท่วมเกือบหนึ่งร้อยหลังคาเรือน
เจ้าหน้าที่เร่งลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือโดยด่วนแล้วนะครับ
ส่วนตะบนทุ่งมหาเจริญที่ถูกน้ำท่วมขณะนี้
น้ำเริ่มลดระดับลงแล้วนะครับ

คาดว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในไม่ช้า

น้ำท่วมขังหลายพื้นที่หลังจากฝนตกต่อเนื่อง
ชะอำชะอำมีน้ำท่วมขังในเขตเทศบาลเมืองชะอำครับเนี่ยฮะ
แล้วก็ผิวการจราจรบนถนนเพชรเกษมขาขึ้นขาล่องโดนหมดครับ
เคลื่อนตัวได้ไปเรื่อยแบบนี้ฮะ
ฉะนั้นใครที่จะขึ้นลงใต้เนี่ยต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
รถเนอะ คุณผู้ชมบอกว่าไม่มีแดดเลยล่ะ
ประจวบคีรีขันเพชรบุรีต่อเนื่องกันเนี่ยนะฮะ
นอกจากนี้ยังมีน้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนกว่าสี่ร้อยหลัง
ในหมู่บ้านโปร่งวิเชียนหมู่หนึ่งและหมู่สองตำบลยางน้ำกลัดใต้
อำเภอหนองย่าปล่องซึ่งบางจุดน้ำท่วมสูง สองถึงสาม เมตรถนนถูกตัดขาดครับ
ชาวบ้านต้องเดินเท้าออกมาแล้วก็บ้านบางหลังถูกน้ำท่วมมิดหลังคาเลย
ทำให้ทรัพย์สินของชาวบ้านได้รับความเสียหาย
รวมถึงพื้นที่ทางการเกษตรแล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยได้รับผลกระทบอย่างหนัก
ไม่ต่างจากที่ราชบุรีครับหลังจากฝนตกติดต่อกัน สี่ห้า วันนะครับ
น้ำป่ามันก็ไหลลงมาจากเทือกเขาตระนาวศรีเข้าสู่อำเภอสวนพึ่ง
ไหลลงสู่แม่น้ำพาชีและลำห้วยสาขาส่งผลให้มีปริมาณน้ำสะสม
จนเอ่อท้นตะหลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรแล้วก็บ้านเรือนที่อยู่ริมลำห้วยครับ
ส่วนบริเวณถนนเข้าหมู่บ้านห้วยน้ำหนักตำบลตะนาวศรี
มีน้ำป่าทะลักแล้วก็กัดซะถนนจนขาดเจ้าหน้าที่เร่งประสานกองพันทหารช่างที่
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นำสะพานเบลลี่ครับมาติดตั้งให้ประชาชนกว่า สองร้อย ครัวเรือน
สัญจรผ่านกันชั่วคราวก่อนท่านในอำเภอพร้อมด้วยทหารนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อเร่งช่วยเหลือชาวบ้านแล้ว
สำหรับสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากในสี่อำเภอคือสวนพึ่งบ้านคาจอมบึงปากท่อ
ล่าสุดครับเช้านี้เริ่มคลี่คลายเพราะฝนหยุดตกแล้ว
แต่เจ้าหน้าที่ยังเฝ้าระวังต่อไปคุณผู้ชมที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับ
ถ้าโทรศัพท์ยังใช้ได้แบตยังมีส่งมาผ่านหน้าจอทางไลน์นะครับ
ของไทยรัฐทีวีนะครับค่ะเจ้าหน้าที่เขาเห็นเขามอนิเตอร์อยู่แล้วครับ
เดี๋ยวเขาจะได้รู้ว่าบอกหน่อยว่าคุณอยู่ตรงไหน
ต้องการความช่วยเหลืออะไร นะครับส่วนพื้นที่หมู่หกบ้านพุรกรรม ค่ะ
ตำบลตระนาวศรีอำเภอสวนพึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
ระดับน้ำในลำห้วยเพิ่มสูงแล้วก็ไหลเชี่ยวกรากครับ
นายชุมพลแก้วเกตท่านหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีระบุว่า
ให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดครับ
ว่าล่าสุดระดับน้ำยังอยู่ในระดับไม่เกินวิกฤตว่างั้นเถอะ
แต่ยังมีฝนตกต่อเนื่อง จึงต้องเตรียมรับมือน้ำป่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
และเมื่อช่วงค่ำวานนี้ครับนายจีรเกียรติภูมิสวัสดิ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำคณะลงพื้นที่ที่
สถานีวัดระดับน้ำสะพานหินแดนนะครับตำบลหนองไผ่อำเภอด่านมะขามเตี้ย
เพื่อสำรวจสถานการณ์น้ำและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปักหลัก
ให้ความช่วยเหลือประชาชนอยู่นะครับ
เบื้องต้นนางสาวเพ็ญศรีกลั่นบุตรท่านอำเภอด่านมะขามเตี้ยเปิดเผยว่า
มีชาวบ้านกว่าสิบหมู่บ้านรวมกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบครอบครัวในตำบลหนองไผ่
และด่านมะขามเตี้ยได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำท่วม
ในพื้นที่ทางการเกษตรแล้วก็ท่วมบ้านเรือน
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่เร่งให้การช่วยเหลือแล้ว
ล่าสุดเช้านี้ยังมีฝนตกปล่อยๆ แต่สถานการณ์ภาพรวมยังไม่น่าเป็นห่วง ค่ะ
แนะนำคุณผู้ชมอีกนิดนึง บ้านน้ำท่วมเนี่ย ค่ะ
เดี๋ยวทางราชการเขามีเงินช่วยเหลือเยียวยาให้
ตอนที่น้ำท่วมบ้านท่านสูงที่สุดถ้ายังพอถ่ายรูปได้นะถ่ายรูปเอาไว้
เพราะมันจะเป็นหลักฐานเวลาเขามาลงพื้นที่นะเขาถามว่าเสียหายยังไง
บางทีเราไปถ่ายตอนน้ำมันลดแล้วเนี่ยคือจากเสียหายบางส่วนกับเสียหายทั้งหลัง
ราคาเงินช่วยเหลือมันต่างกันนะ อ่านะครับเอาถ่ายรูปไว้หน่อย เกณฑ์มันต่างกัน
เพราะว่าจะได้รับน้ำไว้ใช้ยามหน้าแรง